สวัสดีค่ะ จินจงจินนะคะ วันนี้จินจะพามาเปิดบ้านนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีมุมอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
นี่นะคะเป็นโรงจอดรถนะคะ ปกติก็จอดเบียดเบียดกันตรงนี้
ก็จะเป็นอุปกรณ์ซ่อมแซมทุกอย่างภายในบ้านจะอยู่ตรงนี้ค่ะ

เข้าไปในตัวบ้านด้านในค่ะ

มุมที่จินนั่งทำงานกับเพื่อน
เป็นมุมทำงานแรกของเจมส์และเพื่อนค่ะ
มุมนี้นะคะเป็นมุมแรกนะคะ ที่จินไว้ทำงานกับเพื่อน
เริ่มทำตรงนี้ด้วยกันเป็นมุมโปรดเลยค่ะ
และนี่คือห้องนอนค่ะ ตามมาค่ะ
ที่ห้องนะคะ นี่คือห้องนอนเตียงนอน
ปกติห้องนี้จะไว้สำหรับประชุมกับเพื่อน

ก็ อยู่เสร็จสรรพภายในนี้

ออกงานที่ฝรั่งเศสค่ะ ก็จะ แพ็คของอยู่
ส่วนชิ้นที่มีความสำคัญมาก มันเล็กมากค่ะ เท่านี้เอง
นี่คือรุ่นแรกที่ signature ที่ออกแบบกันมา ก็คือใส่มุกไว้ข้างในในตะกร้อ
ส่วนตอนนี้ก็จะยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ประมาณนี้